สวัสดีค่ะพบกับดิฉันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
วันนี้ดิฉันมีทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุโมลาเบมาฝากนะคะ

พายุลูกนี้ได้สะสมกำลังจนกลายเป็นพายุไต้ฝุ่น

โมลาเบได้พัดขึ้นฝั่งของเวียดนามค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้พายุจะอ่อนกำลังลงค่ะคุณผู้ชม
และจะส่งผลนะคะให้บริเวณภาคอีสานของไทยมีฝนตกหนักค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ประมาณช่วงตีสามนะคะ
ภาคอีสานของไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ในขณะที่วันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
พายุโมลาเบจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
ทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่

ต้องเร่งระบายน้ำรับมือกับโมลาเบียกันด้วย
ในขณะที่ประเทศเวียดนามประเทศนี้นะคะ

ถือเป็นด่านหน้าในการรับพายุของภูมิภาคทีเดียวค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ต้องอบพยพประชาชนกว่าหลายคนเลยนะคะ
เพื่อรับมือกับโมลาเบโดยเฉพาะบริเวณที่ลุ่มต่ำค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ